สีสันการเลือกตั้งกันหน่อยนะครับ

ทั้งเราพาไปดูทั้งผู้สมัครนะ

คราวนี้ไปดูในฝั่งของนี่บ้าง

คุณลุงคนหนึ่งนะศักดิ์เลยคุณ
โลโก้พักศักดิ์ชื่อนักการเมืองเอาไว้
เพราะรักพักนี้เหลือเกินนะฮะ
ติดตามสีสันการเลือกตั้งกันนะครับ
หัวใจของผมมีแต่พักประชาธิปัตย์
ดังนั้นต้องศักดิ์ให้มันติดร่างกายของผมไปด้วย
นี่ที่หน้าอกฝั่งขวานั่นเป็นพระธรณีบีบมวยผมโลโก้พักเลยนะ
ใช่ฮะศักดิ์ตั้งแต่สมัยโอ้โหไหนตอนไหนแล้วคุณนะ

คุณลุงเป็นเอฟซีรุ่นเก่าของประชาธิปัตย์นะครับ
คุณลุงธอมชวนปีอายุหกสิบสองปี
คุณลุงบอกว่ารักเดียวใจเดียวกับพักประชาธิปัตย์มา ยี่สิบ ปีแล้ว

ตั้งแต่สมัยที่คุณอภิษฎเวชาชีวะเป็นหัวหน้าพักครับ
และก่อนหน้านั้นคุณชวนหลีกภัยอีกนะฮะ
ข้างซ้ายก็เลยศักดิ์ชื่ออภิษฎเวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี
ส่วนอกข้างขวาก็เป็นโลโก้พักประชาธิปัตย์นะครับ
หัวไหล่ซ้ายศักดิ์ชื่อของดรบุญมากสิรินนวกุลนะฮะ
อดีตสสราชบุรีหัวไหล่ขวามันมีที่เหลือ
ก็เลยศักดิ์ชื่อของคุณสามารถอดีตผู้สมัครสอสอ
ลุงธอมบอกแบบนี้ทุกวันนี้ก็ยังชื่นชอบพักประชาธิปัตย์
สมัครสอสอคนปัจจุบันก็ชอบฮะ
และว่าชีวิตนี้อยากเจอคุณอภิษฎสักครั้งก่อนตาย
คุณลุงบอกเพราะชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับ
ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังนั่งถามลุงธอมอยู่นั้นนะครับ

ของทีมผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์ผ่านมาพอดี
ไปดูท่าทีของคุณลุงกันนะฮะ
โลโก้พรรคประชาธิปัตย์เลย อ๋อ
ว้าวนี่มีต้นแขนด้วย

ใจมันรักอะ โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ

คุณลุงเดินไปถอดเสื้อโชว์แผงอกเลย
อันนี้คุณลุงมีใจให้กับประชาธิปัตย์เพียงพักเดียว
แต่ว่าเราเปิดพื้นที่ให้พักอื่นที่หน้าจอเราด้วยนะ

พื่อเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจหันมาฟังเสียงของประชาชนนะครับโดยให้สมาชิกพรรคและทีมงานหาเสียงเนี่ยเขียนข้อความนี้รอบรถ
ด้วยดินสอพองนะอันนี้ล้างได้ลบได้ฮะ ดินสอพอง
ใช่ฮะกับแคปชั่นที่ว่า
คุณได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างไหม
คุณเคยทุกข์ร้อนกับการถูกเอารัฐเอาเปรียบไหม

คารวาลรถหาเสียงให้วิ่งรณรงค์ไปตามท้องถนนนะครับ
โดยเริ่มตั้งแต่ถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าสู่พระราม๑
ตัดเข้าถนนพระรามหกนะฮะเข้ากลางเมืองเลย
่งหน้าสู่ถนนสามเศษแล้วก็วนรอบบริเวณท้องสนามหลวง
โดยมุ่งหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้สามารถช่วยกระตุ้นเตือน
ผู้มีอำนาจหันมาสนใจ
แล้วก็รับฟังเสียงของประชาชนโดยมีรถเป็นสื่อนะฮะ
ส่วนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการหาเสียงโดยตรง
แต่ขอเกาะกระแสช่วงกำลังหาเสียงเลือกตั้ง
ไอเดียขายเสื้อสุดเก๋ของร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์
ชื่อร้านเป่ายิ่งฉุบรับผลิตเสื้อเพื่อคุณ
นี่ครับกับการสกรีนชื่อของพักลงบนเสื้อ

เช่นพักคำว่าแร้
พักนี้โสดอันนี้ไม่ต้องผวน
พรรคที่จะล้อมอ้าว ถูกต้อง พร้อมที่จะรัก
พักผ่อนไม่เพียงพออันนี้ตรงตัว
พักนี้ใจบางนะฮะแล้วเขาก็ทำโปสเตอร์คล้ายป้ายหาเสียง
มีตัวเลขราคาแทนหมายเลขพักนะฮะพร้อมกับโปรโมชั่นลดแรงสุด
เฉพาะตอนนี้ถึงสิบสี่พฤษภาคมวันเลือกตั้งเท่านั้น
ก็น่ารักดีนะคุณนะ ผมชอบพักร้อน นี่พักร้อน
เห็นจะได้พักเลยดิฉันเห็นร้อนอยู่ตลอดเลย นะฮะ